ที่ปราจีนบุรีครับมีปฏิหารเกิดขึ้นกับคุณยายคนหนึ่ง ครับ
ปกติคนแก่ไม่ค่อยอยากไปฉีดวัคซีนหรอก
กลัวนู่นกลัวนี่แต่ลูกหลานอ้อนวอนไปเถอะยาย
ปรากฏยายที่ติดเตียงลุกขึ้นมาได้ครับ
ลุกขึ้นมาได้แบบนี้เดินปลอเลยนะคุณผู้ชม
นักข่าวอยากไปพิสูจน์ว่ายายศรียายศรีเดินได้จริงเหรอ
ได้จริงครับยายศรีเนี่ยอายุหกสิบแปดปีแล้วครับ
ป่วยติดเตียงมานานกว่าสามปีพอนักข่าวไปถึงอ้าว
เห็นยายนั่งอยู่บนเตียงใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเลย
แล้วยายก็เดินโชว์ซะหน่อย ยายเล่าว่ายายเนี่ยป่วยเป็นโรคเกาต์
ไตแล้วก็ความดันรักษาตัวที่โรงพยาบาลกบินบุรี
เคยเดินไม่ได้มาสามปีคุณผู้ชมจู่ปลายปีที่แล้ว
ลูกหลานอ้อนวอนยายยายไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าเถอะ
เดี๋ยวติดขึ้นมาจะแย่เอาเพราะว่าหลายโรครุมร้าวยาอยู่
ตอนแรกยายไม่ยอมไปกลัวครับแต่ก็เห็นแก่ลูกหลาน
ไปฉีดก็ได้ไปฉีดไฟเซอร์เป็นเข็มแรก
นี่ยายด้านซ้ายนะคุณผู้ชมบรรดายาที่คุณยายศรีต้องกินนะ
กินเยอะมากยาเยอะเหมือนกินแทนข้าวเลย
แทนข้าวเลยคลุกข้าวกินได้ก็อิ่มเลยนะฮะ
เนี่ยยายศรีต้องกินแบบนี้มาตลอด

ฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าเท่านั้นแหละไฟเซอร์เข้าไป
โอ้โหลุกขึ้นมาเดินได้ไม่รู้เกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะ
หลังจากนี้คุณยายบอกไอ้เตียงที่เคยติดมานานเนี่ย
เอาไปคืนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแล้วฮะ
จะไม่ยอมกลับไปนอนติดเตียงแล้วครับ เยี่ยมเลย
ส่วนหลานสาวยายศรีบอกดีใจมาก

เพราะว่าหลายปีที่ผ่านมาสิ่งที่ทำได้อย่างเดียวคือพลิกตัว

จะกินข้าวก็ต้องป้อนครับใส่แพมเพิร์ตตลอด
มีช่วงหนึ่งยายศรีเคยตัดเพาะกับชีวิตนะคุณผู้ชม
ยายศรีบอกไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว
แต่ว่าตอนนี้สดใสแข็งแรงเลยครับ

คุณยายศรีขอให้สุขภาพแข็งแรงอายุยืนนานเลยนะครับ ค่ะ